ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะได้รับข้อความ
เหมือนดิฉันเพื่อนเขาคุยกันในกลุ่มไลน์
ว่าประเทศไทยจะถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าแล้วนะ
เพราะว่าจะนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรค
เพราะว่าต่างประเทศเขาก็ใช้ในการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็ง
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะนักวิชาการออกมาบอกว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะถ้าหากว่านำกัญชามาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการแพทย์แต่ก็ควรจะมีการศึกษาอย่างเป็น
ทางเลขาธิการอย.บอกว่าไม่เคยเสนอให้มีการถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าเพื่อเป็นยาสมุนไพรนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือออยออกมาเปิดเผยนะคะ

ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทห้า
โดยบอกว่าตอนนี้กัญชายังอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอยู่
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้า
ห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครอง
เว้นแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จะได้อนุญาตโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ
ซึ่งออ ยยังไม่มีการรับรองให้ใช้กัญชาหรือรับขึ้นทะเบียนยาจากกัญชาแต่อย่างใด
เนื่องจากยังไม่มีงานวิจัยทางวิชาการเพียงพอค่ะ
ที่จะมายืนยันได้ว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ได้
ขณะเดียวกันเพศรัชกรหญิงนิยดาเกียรติยิ่งอังสุลี
ผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่ากัญชามีสรรพคุณด้านการแพทย์นะคะ ซึ่งก็คือช่วยให้เจริญอาหาร
แก้ปวดจากมะเร็งพร้อมทั้งอยากให้มีการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
และมีงานวิจัยยืนยันอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศอย่างแท้จริงค่ะ
แต่ประเภทที่ห้าเขียนชื่อกระท่อมกัญชาชัดเจนเท่ากับไปตราสังอยู่ในพรบเลย
แล้วก็กฎกติการะเบียบที่จะเข้ามาเอื้อต่อการทำงานเนี่ยไม่มี
เราไม่ได้เรียกร้องให้ปลดเป็นอิสระ แต่เราเรียกร้องให้มีการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และ
ให้มีการวิจัยที่เป็นระบบและก็สามารถจะเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติอย่างแท้จริงต่างหาก
ขณะที่ในต่างประเทศมีการใช้ยาที่ได้จากการสกัดของกัญชา
และที่เป็นสารสังเคราะห์นะคะโดยมีข้อบ่งใช้ของยาได้แก่
เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากการใช้เคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็ง
เพิ่มความอยากอาหารในผู้ป่วยโรคเอดส์รักษาภาวะปวดเกร็งในผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง
ส่วนการนำกัญชามาใช้ในการรักษาโรคขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยค่ะ
กัญชามาดูเรื่องของพืชใบกระท่อมกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่านักวิจัยญี่ปุ่นจะจดสิทธิบัตรสารสกัดจากใบกระท่อมของไทย
ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะคะ
แต่ว่าล่าสุดหลายคนอาจจะสบายใจได้นะคะ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ากระแสข่าวดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะ
เพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยเข้มงวดรัดกลุ่มพอสมควรไม่รับจดสิทธิบัตรประเภทสารสกัดจากพืชค่ะ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะออกมายืนยันถึงกระแสข่าวกรณีนักวิจัยประเทศญี่ปุ่น
นำสารสกัดอัลลาลอยในใบกระท่อม มายื่นจดสิทธิบัตรในสหรัฐ ในญี่ปุ่นแล้วก็ในไทย บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริง
เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติสิทธิบัตรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่อนุญาตให้มีการจดสิทธิบัตร พันธุ์พืชหรือสารสกัดจากพืช
แต่จดได้เฉพาะกระบวนการหรือวิธีการที่ใช้ในการสกัดที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่จากวิธีการเดิมเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะกฎหมายสิทธิบัตรไทยไม่อนุญาตให้บุคคลใดถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวกับสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ จึงไม่ต้องกังวลนะคะว่าไทยเนี่ยจะรีบจดสิทธิบัตรให้กับนักวิจัยไทยแล้วก็นักวิจัยนักวิจัยชาวต่างชาติ รวมถึงไม่พบว่ามีนักวิจัยญี่ปุ่น ยื่นคำขอจดสิทธิบัตรดังกล่าวด้วยค่ะ
สกัดจากใบกระท่อมในไทย หรือส่งออกได้ หากไม่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ